มนะคะว่าแล้วมาดูความปังกันต่อดีกว่ากับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองค่ะ
รู้ไหมคะล่าสุดเนี่ยกวาดรายได้ไปเท่าไหร่แล้ว

ปังขนาดนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาล่าของล่าสุดเลยนะคะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะพาไอซ์พาริสแล้วก็พี่บ๊อบบี้นิมิตเนี่ยค่ะ
เดินทางไปทำบุญทอดพระป่าให้พระสงฆ์จำนวนสิบสี่รูป
เห็นไหมล่ะเขาก็ต้องมูต้องไหว้เด้อ
ที่วัดประยูนวงศาวาสวรวิหารค่ะ
ซึ่งวัดนี้เป็นวัดพระรามหลวงในสมัยราชการที่
ซึ่งใช้เวลาก่อสร้างวัดนานถึงแปดปีด้วยกันค่ะ

คุณผู้ชมถ้าใครไปดูเนี่ยค่ะคือมันเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์นั่นแหละ

ถ้าใครไปดูหนังมันเป็นจุดที่คุณไอซ์พาริสเนี่ยเขาเลยข้ามยุคข้ามสมัย
เออนะตามเรื่องนะเอาเป็นว่าไปดูแล้วกันคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นจุดที่พี่โป๊ปเนี่ยเขาต้องเป็นนายช่างนะคะ

เอาเป็นว่าไปชมในเรื่องนะคะจะได้รายได้พุ่งไปเลยนะคะตอนนี้ค่ะ

นักแสดงก็ได้มอบอาหารแห้งให้กับชุมชนใกล้เคียง
คุณผู้ชมภาพที่เห็นนะคะหกชุมชนด้วยกันค่ะ
พี่โป๊เป็นตัวแทนนักแสดงยิ้มรับฉายาพระเอกสามร้อยล้านแฮปปี้เลยค่ะ
แล้วก็แอบคาดหวังนะคะว่าอยากได้ ห้าร้อย ล้าน
ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนของเหล่าอเจ้านะคะ
และโป๊ปเองก็มีโอกาสได้เช็ค react คนดูด้วยนะคะ

ก็คิดว่าก็อยากให้หนังไทยแบบไปได้ไกลอะไรอย่างนี้ครับ

ก็จะทำให้รู้สึกว่าเออหนังไทยเราคึกคักขึ้นมา
แรกก็ลุ้นแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเราก็เริ่มแบบ
รู้แล้วว่าตัวเลขประมาณนี้ทุกวัน
วันผมไปดูมารอบเดียวนอกจากรอบรอบสื่อ
แล้วก็ไปดูกับรุ่นพี่อีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เห็นแบบโรงภาพยนตร์ที่คนมานั่งดูแล้วแบบเต็มข้างหน้าอะไรอย่างนี้

รี react react คนดูเป็นยังไง ก็
ส่วนใหญ่ก็ก็กรี๊ดผมนะ พูดเล่นพูดเล่น

แล้วก็อีกฟิลหนึ่งที่ได้ก็คือ
ไม่ค่อยได้เห็นก็คือเวลาที่พระนางแบบ
แบบเข้าบทกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะมีความแบบ อะไรอย่างนี้
มันมีตรงนี้ซึ่งแบบเราจะเห็นแต่ความตลกมากกว่า
เบลเหรอเบลรวยไง
ดูได้หลายรอบนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ก็เลยดูรอบรอบหนึ่งก่อน

ต้องแบบเนี่ยวันนี้มาได้ร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวอีกร้อยห้าสิบเดี๋ยวต้อง เนี่ย

พี่โป๊พระเอกสามร้อยล้านจะมาร้อยห้าสิบอะไรล่ะ
ต่อกันที่ประเด็นนี้คุณผู้ชมอเจ้าเนี่ยฟินกันเลยนะคะ
คลิปนี้ไงคลิปที่โป๊ปลงเนี่ยคุณผู้ชมที่โป๊ปลงไอจีกับท่อนเพลงสุดฮิต
ฉลามันชอบงับคนแต่ผมนั้นชอบคุณงับแน่
ดีใจพี่แจ๊คร้องถูกแล้วอะ ร้องถูก ฉันอ่านตามคุณผู้ชม นี่แล้วก็ล่าสุดน้องเบลเนี่ยเขาไปคอมเมนต์
หลายคนก็ถามพี่โป๊ปเชียร์ขึ้นไหม
แบบอยากให้แบบอยากให้เป็นพรมลิขิตจริง

แล้วก็แบบติดหูมากอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องแบบขำในกองอะไร
เวลามีอะไรที่แบบเป็นกระแสอะไรอย่างนี้

บางคนก็ยังชอบคู่เราอยู่
เชียร์กันต่อไปถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ fever มากแล้วก็ฉลามนั่นช่องครับคุณ โอ้ยไม่ได้ละ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ อืมอีกท่อนหนึ่ง แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ